คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
ถือว่าเป็นงานแต่งงานใหญ่ของคนในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะหลากหลายโมเมนต์จริงเมื่อวานนี้ที่ทุกคนได้รับชมผ่านโซเชียล

สมกับที่เป็นคู่รักที่พิสูจน์เส้นทางมาถึงสิบปีนะคะ
โดยเฉพาะในช่วงแถลงข่าวได้เห็นทั้งความอบอุ่นที่พี่ตูนส่งมาให้ก้อย
บอกเล่าความประทับใจที่ก้อยคือผู้หญิงที่อยู่ข้างในทุกช่วงสำคัญของชีวิต
และเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องเล็กน้อยของคนรอบข้างอยู่เสมอ
ในขณะที่ก้อยเองก็กลั้นน้ำตาไม่ไหวเมื่อเธอต้องพูดถึงพี่ตูน
ผู้ชายที่เข้ามาทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น
และเป็นแรงผลักดันให้เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
ระหว่างทางก้อยเขาก็ มักจะเติมให้ผมเป็นคนเติมให้ผมซะเยอะ
ไม่ว่าผมจะไปทำกิจกรรมอะไรไม่ว่าผมออกไปวิ่งออกไปอะไร
ซึ่ง เขาก็ไม่ใช่คนตั้งแต่แรกเขาไม่ไม่ได้ออกกำลังหรือวิ่งตั้งแต่แรกเขา
ก็เลือกที่จะมาตากแดดตากลมกับเรา
คือลำบากคือเขายอมที่จะแบบเข้ามาอยู่ในวงจรชีวิตเรา
ซึ่งเรารู้สึกว่าเราเคารพเขาตรงนี้มากในการตัดสินใจ
ความรักที่พี่ตูนให้ก้อยคือมันมันมากพอที่จะทำให้ผู้หญิงคนนึง
กล้าที่จะมีแรงเดินต่อไปในทุกวัน
จริงแล้วมัน เพิ่งเริ่มต้น
มันคือจุดเริ่มต้นของของก้าวของมาราธอนใหม่ในชีวิต
ที่เราจะต้องไปด้วยกันต่อ
ชีวิตครอบครัวหลังจากนี้ค่ะทั้งคู่ตั้งใจจะไปใช้ชีวิตคู่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะ

พี่ตูนแอบบอกนะคะว่ากลัวจะวิ่งตามลูกไม่ทัน
ตอนนี้ปรึกษาหมอแล้วแต่เชื่อว่ายังฟิตปังไม่ต้องพึ่งแพทย์จ้า

คือเตรียมตัววางแผนกันเป็นคุณพ่อคุณแม่
เราก็อยากจะใช้วิธีธรรมชาติเนาะ
พี่ตูนเหมือนอยากมีลูกแฝดป่ะ ผมอยากคืออยากคืออยากมีมากกว่าหนึ่ง
คืออยากให้เขามีเพื่อน โอ้ยต้องรอดูแล้วนะว่าก้อยตูน
จูเนียเนี่ยจะน่ารักน่าชังขนาดไหนออกมาแล้วจะวิ่งเล่นเลยหรือเปล่าไม่รู้ เออนะคะ